ที่กำลังจะเป็นข่าวว่าจะมาเมืองไทยแล้ว

ลุงตู่ก็อวยพรให้ลิซ่าเนี่ยหายป่วยไวๆนะครับ

ติดมาตั้งแต่ช่วงก่อน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
แต่ทางค่ายยืนยันว่าจะให้การดูแลรักษาลาลิสา
เป็นอย่างดีจนกว่าจะหายแล้วกลับมา
ทำงานได้ตามปกติครับ

สีชมพูแต่ว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ย
สัปดาห์ก่อนลิซ่าเพิ่งไปออกงาน

และตอนนั้นติดยังตอบไม่ได้นะตอนนั้นติดหรือยังตอบไม่ได้แต่ว่าเนี่ยคือภารกิจช่วงสุดท้ายก่อนที่

และในไอจีของลิซ่าตรวจสอบไปมันยังเงียบอยู่เลย
ยังไม่มีท่าทีความเคลื่อนไหวใดนะครับ

เลยถามว่าสามคนที่เหลือเนี่ยติดหรือยัง

ยังไม่รู้กำลังมีการตรวจสอบกันอยู่
เพราะจริงแล้วต่อให้เขาออกอัลบั้มเดียว
แต่อยู่ในค่ายเดียวกัน

แต่ว่าเรื่องนี้ทำให้บริ้งบริ้งทั่วโลกเนี่ย

ก็ตกออกตกใจว่าทำไมลิซ่าเนี่ย

เมื่อวานนี้ร้อนแรงเป็นแฮชแท็กระดับโลกเลยฮะ

ติดแล้วก็ล่วงลงมาแล้วก็กลับมาติดอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนกำลังใจที่ทรงพลังที่สุดมาจากลุง

แต่มาจากลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา
ส่งกำลังใจให้กับลิซ่าแบ็คพิ้ง

ให้ไม่ไม่ให้กำลังใจไม่ต้องถามเลย คนไทยทุกคนให้กำลังใจหมดอะ หายแน่นอน กำลังใจจากลุงตู่ อ่า
ตกลงแล้วลุงตู่รู้ยังว่าลิซ่าไหน

รู้แล้วลิซ่าแบ็คพิ้งก็ต้องรู้อยู่แล้วนี่

คนดังอย่างลิซ่านี่จะติดโควิดกับเขาด้วยเหมือนกัน

โควิดไม่เลือกจริงนะ ไม่เลือก ชนชั้นไม่เลือกว่าเป็นใครทั้งสิ้นนะคะสุดๆ จริง